คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ยังจับตารอดูการประชุมของสบคชุดใหญ่
ในวันพรุ่งนี้อยู่คือเมื่อวานสบคชุดเล็กที่ประชุมออกมาใช่ฮะ
เบื้องต้นก็คือเรื่องของการเปิดเรียนหนึ่งกุมภาพันธ์เปิดเรียนแล้ว
แต่พื้นที่จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มอย่างสมุทรสาคร
นี่ยังต้องปิดต่อทีนี้ค่ะคำถามที่ตามมาคือ
ช่วงเวลาที่ผ่านมาผู้ปกครองเขาจ่ายค่าเทอมไปเต็มจำนวนไง
แต่ว่าลูกหลานอาจจะต้องเรียนออนไลน์ทีนี้มันมีแนวทางอะไรไหม
ที่จะมาเยียวยาตรงนี้จะลดค่าเทอมในเทอมถัดไปหรืออย่างไร
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทยอาจารย์สุภาพวิเคราะห์ประเด็นนี้
ติดตามอาจารย์สุภาพได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับประเด็นนี้ มองข้ามไปก็ไม่ได้ครับ
ผมเนี่ยได้ขีดเส้นใต้ไว้ สองสาม วันแล้วว่าเออ ในช่วงที่ มีโควิด
อย่างน้อยก็ในหนึ่งเดือนมกราคมเนี่ย ทั้งเดือน มีการเรียนออนไลน์
การเรียนออนไลน์เนี่ยใครได้เปรียบใครเสียเปรียบใครได้ประโยชน์ใคร เสียผลประโยชน์
ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยสถานศึกษาโรงเรียน ได้ผลประโยชน์ครับ
เขาสามารถเซฟเงินได้เยอะเลยครับ โรงเรียนทั้งหลังที่ติดแอร์เนี่ย
ลดค่าไฟไปได้เยอะ เขาสามารถ save ค่าอาหาร save ค่านม save ค่าโน่นค่านี่ได้เยอะ
ฝ่ายที่ เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง ถ้ามีฐานะพ่อแม่ไม่ต้องทำงาน
หรือแม่ไม่ต้องทำงานก็ไม่เป็นไร ไม่รู้สึกเดือดร้อนอะไร
แต่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่ ต้องทำงาน ทั้งพ่อทั้งแม่และไม่มีคนดูแลลูก
อันนี้ยุ่งเลยครับ ในรอบเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ทำงานก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ไอ้ครั้นจะทิ้งลูกไว้ ก็
ก็ปัญหาเรื่องการเรียนไม่ต่อเนื่อง
ฉะนั้นมันมีคนได้ผลประโยชน์มีคนเสียผลประโยชน์
จึงในแนวคิดขึ้นว่า คนที่ได้ผลประโยชน์เนี่ย
ควรจะ ชดเชยอะไรให้กับคนที่เสียผลประโยชน์ไหม
เพราะว่าคนที่ได้ผลประโยชน์อย่างที่บอกเขาลดค่าอาหารกลางวัน
ลดค่าแอร์ลดค่าใช้จ่ายเจ้าหน้าที่ลดค่ารถรับส่งไฟต่าง

ฉะนั้นโดยแนวความคิดนี้เนี่ย
วันนี้ผมได้เห็นหัวข่าวนี้
สั่งโรงเรียนเอกชน คืนเงินผู้ปกครองค่าใช้จ่าย

ข่าวนี้มาจากคุณณัฐพลทีพสุวรรณ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา
ท่านบอกว่าคณะกรรมการศึกษาเอกชน
ได้มีมติให้สำนักงานการศึกษาเอกชนคือสช.
ทำหนังสือถึงโรงเรียนในระบบทั่วประเทศ
ให้สรุปค่าธรรมเนียมการศึกษา
ที่เป็นค่าบริการที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง
เช่นค่าอาหารกลางวัน
ค่าเครื่องใช้แรกข้าวค่าเรียนคอมพิวเตอร์
ค่าทัศนศึกษาค่ารถรับส่งค่าอาหารเสริม นมเป็นต้น
สำรวจเพื่ออะไรครับเพื่อสรุปรายการค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ว่ามีกี่รายการใดบ้างที่ต้องจ่ายคืนให้กับผู้ปกครอง
เนื่องจากตลอดเดือนมกราคมนี้
ไม่ได้มีการจัดการเรียนการสอนที่โรงเรียน

ฝ่ายที่เกี่ยวข้องสบคจะให้ความยุติธรรม
กับพ่อแม่ผู้ปกครองในทิศทางเดียวกันด้วย
นอกจากจะขอให้โรงเรียนเอกชน
คืนเงินกลับให้กับผู้ปกครองในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแล้วเนี่ย
ผมว่าก็ทำได้ทั้งสองรูปแบบ
เช่นเทอมหน้า คิดค่าเทอมออกมายังไง
เอาที่จะชดเชยให้เนี่ยไปหัก
พ่อแม่ผู้ปกครองเขาจะได้จ่ายน้อยลง
สิ่งที่ กระทรวงศึกษาน่าจะทำไปมากกว่านั้น

ในภาวะที่พ่อแม่ผู้ปกครอง

บางคนได้รับผลกระทบทั้งพ่อทั้งแม่
บางคนได้รับกระถนเฉพาะพ่อ

คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย
เขาต้องเจอปัญหา เรื่องค่าเล่าเรียน

ชนชั้นกลางเองที่อยากจะส่งลูกไปเรียนหนังสือ

โรงเรียนที่มีสอนภาษาสองสามภาษา
โรงเรียนเอกชนที่ราคา
เทอมละสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นแสนนึงก็มี

ได้รับผลกระทบโควิด

ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด

ทำโครงการจ่ายเงินเดือนคนละครึ่งมั่ง
สารพัดสารพันลดพักหนี้ลดต้นลดดอกโอ้ยเยอะแยะ
แต่คนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ย
เขาควรจะได้รับการดูแลไหมครับ

ทำยังไงให้ ค่าเทอมค่าเล่าเรียนค่าโน่นค่านี่

ที่ลูกคนชั้นกลางไปเรียนเนี่ย เบาลงมา
ผมยังนึกว่าเออ เดี๋ยวนี้เราไปซื้อ โทรศัพท์
ซื้อทีวีซื้อตู้เย็น ซื้อเครื่องซักผ้า

เขาขายโดยวิธีการ ผ่อน
ผ่อนกี่เดือนกี่เดือน โดยไม่คิดดอกเบี้ย
เจ้าของสินค้า จ่ายดอกเบี้ยให้แบงค์แทน
ถึงเวลาขึ้นมาแบงค์ก็หักเป็นรายเดือนรายเดือน

แทนที่จะจ่ายเงินก้อน ผ่อน

กระทรวงศึกษาลงมาดูเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
พูดกับบรรดาผู้บริหารสถานศึกษาเอกชน
ว่าเจอสถานการณ์วิกฤตอย่างนี้
แทนที่เปิดเทอมตูมขึ้นมา

เทอมหนึ่งสามเดือนแบ่งเป็นสามงวดได้ไหม

หรือผ่อนปลนให้ราคาค่าเทอมเนี่ย

ลดเปอร์เซ็นต์ลดหย่อนลงมา

อันนี้ก็จะทำให้คนชั้นกลางที่
ส่งลูกเข้าไปเรียนในโรงเรียนเอกชนทั้งหลายเนี่ย
เบาลงไปเยอะครับ

พวกโรงเรียนเอกชนพวกนี้ราคาแพง
คนที่เอาลูกเข้าโรงเรียนเหล่านี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอก
เขาเป็นคนชั้นกลาง ที่มีรายได้ดีอยู่แล้ว

เพราะว่าในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้

ได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด
แล้วถ้าเรามองอีกทีหนึ่งอย่างที่ผมบอกว่า
นี่เป็นการลงทุนทางการศึกษา
ถึงแม้ว่าโรงเรียนของรัฐที่เรียนฟรีมีอยู่แล้ว

เพื่อลงทุนการศึกษาให้กับลูก

หาโรงเรียนที่มีพื้นฐานดี

เพื่อว่าหวังวันหนึ่ง เติบโตขึ้นมา
จะได้ไปต่อยอดโรงเรียนที่ดี
แล้วก็จบออกมา แล้วก็มีงานการดี
นี่ก็เป็นการลงทุน ทางอาชีพ
เป็นการลงทุนทางการศึกษา

เพื่อให้ประเทศเตรียมบุคลากร
พร้อมที่จะพัฒนาประเทศ

ผมว่ารัฐบาลยิ่งต้องกลับมาดู
คนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง

ที่เรียนอยู่ในภาคการศึกษาเอกชน
ว่าควรจะช่วยเหลือเขายังไง
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ